คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ

เขาบอกว่าถูกคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของเธอ
ลากเธอไปต่อยท้องแล้วก็บังคับให้สำเร็จความไคร้ให้ด้วยการใช้ปาก
บอกโชคดีมากมีคนปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่แถวนั้นนะคะ
เธอก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเมืองอุดรธานี
ตัวผู้เสียหายให้การเอาไว้แบบนี้นะคะ
ว่าเธอทำงานเป็นแคทเชียร์อยู่ที่สถานบริการแห่งหนึ่งค่ะ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พอเลิกงานก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ว่าได้จอดแวะกินก๋วยเตี๋ยวริมทางเท้า
หน้าสารเจ้าปู่ย่าตรงข้ามตลาดหนองบัว
เขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็มีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีนะคะ
ผอมสูงสูงอะค่ะสูงประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรได้
ใส่เสื้อยืดสีดำแล้วก็มีเสื้อคลุมแขนยาวสีดำ
ใส่ทับอีกทีเสื้อคลุมเป็นแบบมีฮูตนะคะมีหมวกด้วย

เธอบอกเธอจำหมายเลขทะเบียนรถไม่ได้
มาจอดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เธอแวะกินนะคะ
ลักษณะคล้ายคนเมาเลยนะคะ
ลงมาจากรถแล้วก็มาพูดจาตีสนิทกับเธอ
เธอไปร่วมหลับนอนด้วยเธอก็ปฏิเสธ
แล้วก็พยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ผู้ชายคนนี้ก็เลยหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
พอคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ว
เธอก็เลยรีบกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดนะคะ
แล้วก็รีบขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นซอยเปลี่ยว
มีป่าข้างทางอะนะคะ คนร้ายขี่รถตามมาประกบ
แล้วถีบรถเธอจนล้ม รถของคนร้ายก็ล้มด้วยนะคะ
คนร้ายก็ลุกมาลากเธอเข้าป่าละเมาะไป
แล้วเธอเห็นหน้าเธอจำได้เลยว่าอ้าว ผู้ชายคนนี้
ที่ไปเมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาตีสนิท
เธอไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยคนเดียวกันเลย
เธอก็พยายามดิ้นขัดขืนนะคะ
คนร้ายชกหน้าเธอชกท้องเธอจนจุก
แล้วก็ลากเข้าป่าลากเข้าไปสักสิบเมตรได้
เป็นที่รับตาคนบังคับให้เธอใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้
แต่โชคดีค่ะมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ออกกำลังกาย
มาตั้งสามคันเธอก็อาศัยจังหวะนี้
ผลักคนร้ายให้ล้มแล้วก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านมาเล่าให้ญาติฟัง
ญาติก็พาส่งโรงพยาบาลรักษาบาดแผล
อาการดีขึ้นก็ไปแจ้งตำรวจให้ตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ครับ เรื่องของคดีนะครับ
พันตำรวจโทอักขพลยี่เกาะสารวัตรสืบสวน
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
หลังจากสอบปากคำหญิงผู้เสียหายแล้ว
ก็นำกำลังออกไปตรวจที่เกิดเหตุซึ่งพบว่าเป็นทางเปลี่ยว
ทางเข้าหมู่บ้านมีริมทางที่มีป่ารก
ไปเจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้เสียหายยืนยันว่านี่เป็นโทรศัพท์ของคนร้าย
ที่เข้ามาตีสนิทแล้วก็พยายามที่จะล่วงละเมิดเธอนะครับ
เพราะว่าขณะที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ไอ้เคสโทรศัพท์อันนี้เธอจำได้
เป็นรูปดอกไม้สีแดงอยู่ด้านหลังนะครับ

จากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
พบว่าเจ้าของเป็นทหารยศสิบตรี
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ก็เลยไปสอบถามแต่ว่าเขาปฏิเสธนะฮะ
เขาบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาหายไปหลายวันแล้ว

เจ้าของที่เป็นทหารยศสิบตรีเนี่ยบอกมันหาย

จากการตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณเส้นทางที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ตามผู้เสียหายแล้วก็ขี่หลบหนีหลังก่อเหตุ
ไม่ติดอ่าแล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
แต่ว่ารายละเอียดตำรวจบอกว่ายังขอไม่เปิดเผยนะฮะ
ยังเปิดเผยไม่ได้จากการสืบสวนตอนนี้
รู้แล้วว่าเจ้าของโทรศัพท์ที่ตกในที่เกิดเหตุ
ค่ะ ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นี่ฮะคันนี้นะครับ
กำลังรอทั้งหลักฐานการตรวจทางแพทย์ พยานบุคคลต่าง
เพื่อจะขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายมาดำเนินคดี

พลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้ตัวแล้ว
ว่าตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะตำรวจติดต่อไปแล้วด้วยนะคะ ครับ
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
ตำรวจบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานให้แบบ
ให้มันแน่นหนาทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งผลตรวจของแพทย์
สามารถระบุตัวผู้ต้องหาได้แล้วจะมีการรวบรวมหลักฐานเหล่านี้

และถ้าพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารจริง
เดี๋ยวจะมีการประสานไปยังผู้บังคับบัญชาต่อไปด้วยนะคะ
โทรศัพท์มือถือตกเนี่ยค่ะโอ้โหหลักฐานชั้นดีใช่อืมอ่า